นัดชิงโตต้าลีกครับนะครับซึ่งถือว่าเป็นเกมนัดชิง
ถ้วยแรกนะครับอย่างเป็นทางการสำหรับ

ประจวบก็สามารถทำได้สำเร็จ
ล้มบุรีรำโดยสู้กันถึงดีกา

นัดชิงชนะเลิศนะครับโตโยต้าลีกครับสองพันสิบเก้า
เตะกันที่ เอส ซี จี Stadium รังเย่าของเมืองทองยูไนเต็ดครับ
บุรีรำอดีตแชมป์ห้าสมัยนะครับจากการเข้าชิงเจ็ดครั้ง
เจอกับประจวบที่เข้าชิงครั้งแรกนะครับจากการก่อตั้งสโมสรมาสิบปี
นี่เป็นถ้วยหลักของพวกเขาครับชุดส้มประจวบนะครับ
เจอกันหกครั้งในบุรีรำชนะห้าเสมอหนึ่งไม่เคยแพ้
โอกาสเน่งๆนะครับของทาง ประจวบนะครับเกือบได้ประตูเหมือนกัน
และลูกนี้พวกเขาทำสำเร็จครับขึ้นนำก่อน
บอลตัดได้จากรัชพลนาวันโนนะครับ
แล้วเข้าทางสีโรดแต่งหนึ่งจังหวะจ่ายให้กับมารินโญ่ครับ
แต่ว่าลูกนี้มีประเด็นนะครับเพราะว่า ก่อนบอลจะออกจากขาของซีโร่เนี่ย
มีผู้เล่นของประจวบล้ำหน้าอยู่แต่ผู้สิน
ผู้ช่วยเนี่ยไม่ได้ยกนะครับทำให้ประจวบก็ได้ประโยชน์ไปนำหนึ่งศูนย์
แต่บุรีรำครับพวกเขามาตีเสมอที่เจ็ดสิบสามครับ
ศาสลักหายประโคนลุยไปทางขวาแล้วก็เปิดให้กับสุประชัยใจเด็ดครับ
มงเข้าไปเดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ
บอลติดแล้วดึงหักกลับมาตั้งศีรษะรอหม่งเลยครับสุภชัย
เสมอหนึ่งหนึ่งครับเก้าสิบนาทีต้องต่อเวลาพิเศษครับ
และช่วงต่อเวลาเนี่ยอดุลหมื่นสมานช่วยเซฟจังหวะนี้ครับ
จากการยิงของอาเดสตูนเยสแล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับ
สุภโชคนะครับแหวกแนวรับเข้าไป
ยังติดเซฟของณัฐพงศ์ขจรมาลี
ขาดทั้งจิตปัญญาที่สุดแล้วก็
ขวัญชัยสุขล้อมนะครับสองผู้เล่นของบุรีรัมย์ที่ประจวบยืมตัวมาลงเล่นไม่ได้
แต่ยังสามารถโชว์ฟอร์มเด็ดเลยครับ
แต่ออกสตาร์ทไม่ดีนะครับสมภพนินวงเนี่ยยิงจุดโทษไปติดก่อนครับ
ผู้เล่นของประจวบติดเซฟของศิวรักษ์
แต่บุรีรำก็พลาดเหมือนกันครับสุพนัทเหมือนตาครับ
โอ้ยิงจังหวะนี้ไม่ดีครับ
บอลเข้ามือของนัทพงศ์ขจรมาลี
ต่อหนึ่งครับใครพลาดก็เนี่ยครับ
พลาดแล้วมีโอกาสที่จะแพ้เลยครับกรกฎมาพลาด
แล้วประจวบส่งซีเกตมาปูเต้ยิงเรียบร้อยเลยครับ

ดวนกันยืดเยื้อถึงคนที่เก้าครับ
ก็เป็นว่าประจวบชนะไป แปดต่อเจ็ด ครับ สกอร์รวม เก้า ประตูต่อแปดนะครับ
คว้าแชมป์รายการใหญ่ครั้งแรกของสโมสรไปครองอย่างพลิกความคาดหมายครับ
ประจวบก็จะรับเงินรางวัล ห้า ล้านบาท แล้วก็ได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ
ขณะที่บุรีรำเหลือลุ้นเพียงแค่ถ้วยไทยลีกนะครับ
ซึ่งเหลือการแข่งขันอีกสามนัดสุดท้ายโดยมีห้าสิบเอ็ดคะแนนเท่ากับเชียงรายยังนำเป็นจ่าฝูงเพราะว่าประตูได้เสียดีกว่า
แต่ถ้าเกิดแต้มเท่ากันถึงนัดสุดท้ายแบบนี้บุรีรัมย์จะ head to head เป็นรองเชียงรายนะครับ
หลังเกมเนี่ยเราไปดูกันหน่อยนะครับ
คว้าแชมป์ถ้วยใหญ่ครั้งแรกของสโมสรแล้วก็ลบสถิติไม่เคยชนะบุรีรัมย์ได้สำเร็จก่อนจะฝากวลีเด็ดในการให้สัมภาษณ์ด้วยครับ ก็ก็เหมือนที่แถลงข่าวผมบอกแล้วผม
สถิติ มีไว้ทำลาย และแบบนี้ก็เชื่อว่าสร้างประวัติศาสตร์และกลับ อาจจะเสมอในเกมแต่ก็ถือว่ากลับมาชนะจุดโทษก็ถือว่า เราเอง เราเองก็ทำลายสถิติ ส่วนควันหลงนะครับจากการกลับมาติดทีมชาติไทยของธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าของเมืองทองในเกมอุ่นเครื่องกับคองโก
มุ้ยก็บอกนะครับว่าดีใจที่อากิรานิชิโนกุญซือชาวญี่ปุ่นยังติดตามผลงาน
ส่วนการกลับไปครั้งนี้รู้สึกเหมือนเป็นน้องใหม่ในทีม
ซึ่งหลายคนที่ติดทีมชาติมาก่อนเขาในยุคของอากิระนิชิโนนะครับ

ตัวเองก็ต้องปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่
ส่วนเรื่องของหมายเลขสิบที่ชนะทิพย์สงกระสินนั้น
ใช้แทนเขาในสองเกมที่แล้วในศึกบอลโลกรอบคัดเลือก
หากว่าเจจะใช้หมายเลขสิบต่อไปนะครับ
หรือจะใส่หมายเลขสิบแปดหมายเลขเดิมที่เขาใช้ในทีมชาติ

ไทยเจอกับคองโกวันพฤหัสที่สิบตุลาคม

ก็เข้าสัญญาณตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

จากนั้นอังคารที่สิบห้าตุลาคม

จะใช้สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต

ก็เข้าสัญญาณวิเคราะห์เกมกันก่อน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนเดิม